สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมครับ เอกชัยหรือว่าเอกกับชัยนะครับ ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ อ่าวันนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ขอแต้เอียหน่อย แต้เอียไม่มีนะครับ แต่ว่าความมันยังมี
เปี่ยมเหมือนเดิมสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับเปิดหัวคู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ทรงมวยคล้ายกันเป็นมวยซ้ายดาวรุ่งเหมือนกัน
จะกินกันจะกินกันลงหรือเปล่านี่ต้องติดตามนะครับว่ากันว่าคู่นี้ใจพี่กับใจน้องครับ
เอาเดี๋ยวดูติดตามวิทยา ฝ่ายแดงแข้งซ้ายยาสลบ มวยสดฟอร์มแรงเขา
คือพันลิตรสิทธิ์กำนันจีรวัตร ลุยกับฝ่ายน้ำเงิน สิงห์หนุ่มเมืองจันทร์ ฝังศอก
มวยคู่แรกของเรานะครับ เปิดหัวด้วยฝ่ายแดงพันฤทธิ์ศิษย์กำนันจิรวัตร
ชื่ออัฟฟาน เบนยูโซะ อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสงขลา
กมาแล้ว สามสิบแปด ครั้ง ชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง แพ้ เก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนซุปเปอร์สิทธิ์จากัน

ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับพิชิตสิงห์สขสิริพงศ์หรือปอสมาน
ชื่อกิติพงศ์ศรีเทียน อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี
ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้ง ชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง แพ้ หก ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง

คู่นี้น่าสนใจเลยนะพี่ชัยนะทรงมวยคล้ายๆกันเลยพี่
แล้วก็สถิติการชกก็พอๆกันครับสูสีครับอ่า
แต่ว่าดูชื่อชั้นแล้วนะครับ
มุมน้ำเงินนี่จะเข้ามาชกที่กรุงเทพก่อนเลยครับ
ส่วนแดงนี่หาตัวจับยากแล้วครับที่ภาคใต้
แล้วก็มาชกที่กรุงเทพได้นี่ไฟล์ที่สองแล้วนะครับ
อ้าวฟอร์มสวยสดงดงามทั้งทั้งคู่นะครับ
แสดงว่าถูกโฉลกกับที่นี่พี่ชัย วันนี้แตกหักแน่นอนครับ ครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
ร่ำรวยเฮงทุกท่านนะครับในเทศกาลของวันตรุษจีนครับ
ประเทศไทยก็มี ชาวไทยเชื้อสายจีนนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ
วันนี้คู่เอกก็พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ว่างลงหลังจากที่ปกรณ์เคยเป็นแชมป์วันนั้นก็ชนะอินทราชัยนะครับ
เดี๋ยวดูการบริกรรมคาถาครับ มุมแดงนี่มีกำนันจิรวัตร สนิหลำนะครับ
ตำบลตลิ่งชันแห่งจนะจังหวัดสงขลาครับ มาจากใต้เลยนะครับขึ้นมาเอง
แล้วก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีสขสิริพงษ์รัศมีครับประธานสภาเขตหนองจอกถอดมงคลให้กับพิชิตสิงห์นะครับ
เจ้าตัวก็ซ้อมอยู่กับบังจูปอสมานพี่ชัยรู้จักดี ครับ
อดีตรองแชมป์โลกเลยครับปราบธรณีลูกลำผักชีครับ
เดี๋ยวดูครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับชนทีอุสมานีครับให้คะแนนมีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม ชุมพลอินตยศ แล้วก็ชัยยุทธขำนเรศนะครับ
พันลิศสิทธิ์กำนันจีรวัตรอายุ สิบเจ็ด สงขลามุมแดงนะครับน้ำเงินพิชิตสิงห์สขสิริพงศ์อายุ สิบหก ปีจันทบุรี

วันนี้มีพิธีมอบรางวัลให้กับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
จากชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวย
วันนี้คุณประเสริฐหอธรรมรัฐคุณยศปีดาแพทองคำนำทีมมาด้วยนะครับ
บนเวทีนะครับน้ำเงินนี่สูงกว่านิดนึงนะ
ได้ช่วงแต่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ
เป็นเกมในยกแรกของมวยคู่แรกในวันนี้
วันนี้คู่นำรายการนี่เป็นการชิงแชมป์ของยอดมวยไทยรัฐรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ

ติดตามกันยาวเลยนี่เป็นคู่เปิดหัวก่อน

นี่นี่นี่นะแข้งขวาเตะ
ซ้ายคอยเจอขวาโต้คืนเหมือนกันนะครับนี่พันลิตร
สมัยก่อนนี่มีพันลิตรลูกศิราชนะ

ลายนี้จะพันลิตรหรือว่าจะหมดฤทธิ์

การฟิตซ้อมในการดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ส่วนน้ำเงินมีจูปอสมานครับดูแล
ฮุกซ้ายฮุกซ้ายต่างฝ่ายต่างโดนนะนะ
แดงนี่จากสงขลานะครับแต่ซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
น้ำเงินนี่อยู่ไม่ไกลครับอยู่แถวมีนบุรีนี่เอง
ซ้ายสวยงามเลย ซ้ายต่อยซ้ายฟันด้วยศอกขวา
อาวุธทันกันด้วยน่ารักเลยนะ
เป็นชุดเด็กๆเล็กๆที่น่ารักมากครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ
ขึ้นมาจะเป็นมวยเอกก็ต้องอยู่จากมวยชุดนี้
นี่คือการทำมวยการสร้างมวยของโปรโมโอ้โหหนึ่งสอง
ตามด้วยแข้งซ้าย ออกน่ารักเลยครับ
ออกตีนเบิ้ลเบิ้ลมาแล้วจบด้วยหมัดออกมาเป็นชุดอะ
เหมือนซ้อมเลยแบบนี้ นี่แหละครับมวยพวกนี้ที่จะขึ้นมาเป็นมวยเอกแล้วครับคุณผู้ชม
การสร้างการจัดการทำจัดมวยจัดได้ทุกคนจัดแล้วสร้างเป็นหรือเปล่า
มันอยู่ตรงนั้นด้วยนะ อันนี้สำคัญเลย
โปรโมเตอร์ทรงชัยนี่จากยอดมวยไทยรัฐนี่

เตะนะครับ พันลิตร
น้ำเงินนี่เล่นของสูงตลอดเลยนะพิชิตสิงห์นะ มีหมัดด้วยนะวันนี้น้ำเงิน
ดูเกมแล้วไม่น่าทำให้กับท่านผู้ชมผิดหวังนะ
หมัดหนึ่งสองก็ตามด้วยแข้งซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายหลุดครับโต้คืน
สวยงาม คมใช้ได้นะครับน้ำเงินพิชิตสิงห์ ซ้อมอยู่กับบังจูนะครับ
ปราบธรณีลูกลำผักชีแม่ถีบลูกนี้ยันสวยเลยนะ
อย่างนี้เรียกว่าถีบทำลายจังหวะ มอนยันหลับ
ดูเหลี่ยมดูเชิงใครหลุดใครหลวมเสร็จทันทีหมดยกแรก

หน้าสั่นเลยครับ
พันฤทธิ์นี่ถีบยันพิชิตสิงห์นี่เสียหลักไป

นี่ครับโปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
ผู้จัด ศึกยอดมวยไทยรัฐครับมานั่งชมถึงขอบเวทีเลยครับ

พี่ป่าพี่บุ๋มครับชอบใครชอบมวยกำนันหรือว่ามวยสอขอครับ
ลุ้นเกมกันต่อนะบนเวทีนะ

คู่นี้ชกน่ารักด้วยยืนใกล้เลยออกมาเป็นชุดสวยเลยพิชิตสิงห์
คุณเห็นไหมหนึ่งสองแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
จบสวยเนี่ยเนี่ยเกี่ยวแล้วคืนแบบนี้หลับ เลย หลับเลยไง โอ้โ หสวยงามศิลปะยอดเยี่ยมเลย ลุกไหวหรือเปล่า โอ้ ถ้าไหว โอ้โหเตะเม็ดนี้อะไรกันเนี่ยโอ้โหเตะเม็ดนี้ทีเดียว เลย โอ้โหมา
ตายังลอยอยู่เลยนะอีกชุดหนึ่งไหม แน่ แน่แน่ เกือบอ้าว อ้า วเกือบไปเหมือนกันเกือบไปเหมือนกัน
เกือบเกือบฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว เจอไป
ต้องผีผามไม่ได้นะครับต้องค่อยเข้าค่อยเข้า ค่อยเบียด
มาเลยมาเลยเร่งเร่งเกมเลยนะครับ

เสียจังหวะสองสามทีแล้ว มันลูกติดลมด้วยแม่พูดยากลูกนี้มันจังหวะ
ชาร์จเข้ามาพอดีแหมถ้าเต็มวงสวิงนี่ยุ่งเลยนะพิชิตสิงห์
แล้วเครื่องติดเร็วด้วยดิพิชิตสิงห์วันนี้ แข้งเมื่อสักครู่สวยด้วยพาดเชือกเลย
เตะอย่างนี้มันไม่ทันระวังนะ ไม่ทันระวังดิกาดหล่นมาไง
อาจจะพลาดไปนิดว่ามาหมัดหนึ่งสองแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
มีศอกมาเสริมสลับอ้าวเจอศอกบ้าง
อืมสีซัวไม่ได้นะครับพิชิตสิงห์ชะล่าใจไม่ได้นะ
ถ้าแดงตั้งหลักได้มีแรงฮึดขึ้นมา

พันลิตต้องหันมาเน้นละ ต้องเน้นนะต้องเน้นต้องเรียกเกมคืนสู่สู่เข้าสู่เกมให้ได้นะคะแนนนะ
ถ้ามารอมานิ่งมาเฉยนี่มาแซ่จ้องเจ๊งชัยละ อ่า เจ๊งเลยแบบนี้
พลาดไปเองนะครับจังหวะกาดตก

จ้อง มาพยายามมาเจาะยางอย่างเดียวแล้วนะ
พยายามมาเจาะยางอย่างเดียวเลย

จะเหมือนเสาร์ที่แล้วมีไหม
ไปมาคิดไปกลับคนละนับนั่นสลบเลยนะ อ่า

หมัดหนึ่งสองยังออกอยู่
พยายามเจาะยางตลอดนะครับ
ถ้าเจอเข้าไปยางแฟบมาแล้วก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ

เน้นจ่อยางแล้วแดงพันลิตร
พิชิตสิงห์แข้งซ้ายคอยสาด

เล่นนอกพิชิตสิงห์คุมจังหวะนอก

จะนิ่งจะรอจะแทร่จ้องไม่ได้นะ

แดงพันลิตรนี่เจาะยางก็ดีนะ
ตัดลำตัวก็ดีต้องระวังด้วยครับน้ำเงิน

พลาดโดนนับก่อน กับมวยเล็กๆนี่ร้อยหกปอนด์มวยโดนนับนี่เกมเข้าสู่เกมจะจะยากลำบาก

มวยคู่แรกของเราแล้วครับผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
ช็อตไหนช็อตไหน โอ้โหนี่พิชิตสิงห์นี่ดันไปติดเชือกเตะเข้าปลายคางครับ
ช็อตนี้หรือเปล่า ครับพันลิตรถึงกับล่วงเลยครับเนี่ย ลงไปนอนให้กรรมการนับแปดครับ
โอ้แต่ตัวเองก็เสียหลักล้มไปครับมีนับไปแล้วนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงพันฤทธิ์โดนกรรมการนับ แปดไปต้นยกที่สองครับ ครับ อ่า

อ่าเอาเดี๋ยวดูครับมุมแดงนี่เข้าตาน้าทรงด้วยนะครับ
ถ้าพลิกกลับมาชนะได้คงจะได้รับการเจรไนต่อไปตามต่อยกสามครับ
แล้วครับแดงตอนนี้ พันลิตร สิทธิ์กำนันจิรวัฒน์นะครับ
ได้หมัดอาจารย์สุรัตน์สอนที่มุมเลยบอกว่าให้เน้นหมัดเลยยกนี้
น้ำเงินสีซัวพักกาดหล่นไม่ได้นะครับได้นับมาชกประคองทำยังไง

ก็ต้องดูนะว่าจะเข้าสู่เกมได้หรือเปล่านะครับ
แต่ศอกคมนะน้ำเงินนี่ศอกคมมากเลยนะ
ดูมั่นใจด้วยดิวันนี้สายตาดูดึงหลุด
หมัดด้วย เกมนี้ไม่ไม่ถ้าไม่นับนี่อะไรจะเกิดขึ้นครับ
ยุ่งดิเหนื่อยเลยสนุกเลยแหละ
นี่ขนาดโดนนับ ยังยังลุ้นอยู่เลยนะ
แดงพันลิตรอาวุธหนักใช้ได้เลยนะ
การของบรรดาพี่น้องแฟนมวยบนล็อกยังยังอยู่นะ

ลูกสั้นนี่ต้องระวังเลย ยังยัง

ล็อกลัดหมุนแล้วแทงหมุนแล้วตีไปเรื่อยครับ
ไอ้เจ้าพิชิตสิงห์ซ้ายตี

งัดศอกงัดตลอด ต้องงัดตลอด

โดนนับไปในยกที่สองเนี่ยตัดลำตัวแบบนี้อันตรายนะ
ดูถึงตรงนี้แล้วมองดูอาวุธมวยจะคล้ายคลึงกันทุกอย่างนะ
เหมือนกันไงเนี่ย ตัดลำตัวนี่ต้องระวังท้องแข็งนี่
เล่นลำ ตัว เล่น เป้าใหญ่เจอ แข้งขวา ตัดลำ ตัวบวกด้วยศอก เลย นี่
เข้าข่ายอาวุธออกอาวุธนี่เข้าข่ายอัจฉริยะเหมือนกันนะ
น้ำเงินพิชิตสิงห์ เหมือน กันนี่ เหมือนกันทุกอย่างอาวุธ มวยนะ นะ
ดู ขยับ ดูว่าจะเข้าสู่เกมได้หรือเปล่านะครับพันลิตร
ซ้ายหลุดโต้ด้วยซ้ายสวยงามครับ
พิชิตสิงห์ นี่เป็นเกมในปลายยกสามนะ
เหลืออีกหนึ่งนาทียกที่สามลูกหนักนี่อันตรายจริงๆครับ
พันลิตรเอาบวกด้วยบวกเลยบวกล่างตัดลำตัวครับ
ขณะที่น้ำเงินพิชิตสิงห์นั้นบวกด้วยศอกบน
แลกกันเลยครับหมัดตัดลำตัวกับศอก
ใครคม เนี่ยเนี่ยอันตรายอันตราย
ดูย่ามใจไปนิดนึงครับน้ำเงินโดนอีกแล้ว
ยกนี้น้ำเงินแดงทำได้สวยด้วยนะยกนี้
เสียวให้เห็นตลอดนะ หนักใช้ได้เลยอะ
เตอร์ทงชัยนี่จ้องอยู่เลยแดงวันนี้พันลิตร
นี่คือเด็กรุ่นใหม่ใส่กันแสนสนุกครับคุณผู้ชม
ถึงแม้จะโดนนับก็จริงนะแต่ยังไม่มีการท้อครับพันลิตร
เน้นหมัดเลยอาจารย์สุรัตน์สั่งเน้นหมัดอย่างเดียว
หมัดอย่างเดียวแรกเลยอาวุธ สวยงามแม่ฝ่าย
อยู่กับบังจูอาวุธมันสวยแบบนี้แหละ
พิชิตสิงห์นี่ก็ไม่ถึงแม้จะได้นับก็ไม่ได้ยอมนะ

สีสัวพาไปนิดนึงครับพิชิตสิงห์
อันตรายนะครับหรือว่ารัศมีหมัดของแดงน้ำเงิน

สามยกครับพันฤทธิ์ยกสองพลาดโดนนับไป
ยกสามนี่เร่งเครื่องครับเดินเข้าหา
โอ้โหทางด้านฝ่ายน้ำเงินพิชิตสิงห์ก็สับศอก โต้เข้าไป หน้าหันเลยครับ
ครับทางด้านพันฤทธิ์ก็แรงขึ้นมามีต่อยท้องสลับครับ
พิชิตสิงห์โดนลำตัวก็ไปก็ออกอาการเหมือนกัน ครับ
ติดตามยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าแดงพันลิตร
สิทธิ์กำนันจิรวัตรแดงนั้นโดนนับไปในยกที่สองยกที่สามนี่
ออกอาวุธใช้ได้เลยครับยกนี้จะออกยังไงน้ำเงินสะดุดนิดนึง
แดงนี่ออกออกเพลินนี่ต้องระวังก้านคอด้วย
แม่แดงน้ำเงินนี่พิชิตสิงห์นี่ดูย่ามใจเลยนะ

มีเสียวมีลุ้นกันแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ละหมัดที่ออกของทางด้านไอ้เจ้าพันลิตร
แต่ว่ามันพยายามสวนด้วยศอกตลอดนะ

เด็กรุ่นใหม่การฟิตซ้อมคณะมวยเชื่อถือได้ทั้งคู่
น้ำเงินอยู่กับจูปอสมานฝ่ายแดงอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียง

เริ่มที่จะเน้นตัดลำตัวได้หรือเปล่าครับ

พันลิตรนี่ต้องตัดลำตัวน้ำเงินดูเหมือนว่าจะน่าจะต้านหมัดได้นะเพราะชกส่งเนี่ย

เรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่พิชิตสิงห์ครับ

เข้าไปจุดโฟกัสเต็มๆเลยนะ

มั่นใจมากเดี๋ยวดูภาพช้าโดนยังไงนี่

ออกซ้ายก่อนโอ้โหสไตล์มวยสากล

อีกมุมหนึ่งช้าชัด

ซ้ายตรงก่อนครับแล้วก็ฮุกขวาสั้น

ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม